มาต่อที่เรื่องของบาสกันหน่อยนะฮะที่มีทั้งเรื่องทะเลาะวิวาสกันกับวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วก็ไปโต้ตอบโดยการแทงเข้าไปมีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะ
ล่าสุดบาทได้รับการประกันตัวจากความช่วยเหลือของหมอปลาด้วยนะฮะ
แล้วก็ทนายความพอได้รับการประกันตัวก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
พอเจอหน้าแม่ก็ก้มกราบเท้าแม่เลยครับ
กราบเท้ากันแบบนี้เลยนะฮะในบาสนะฮะหรือว่านายณัฐวุฒิพึ่ง
เริกดีนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยก้มกราบเท้าคุณแม่นะฮะ
หมอปลาด้วยแล้วก็ทนายความด้วยทนายภัยศาลนะ
คือก่อนหน้านี้หมอปลากับทนายภัยศาลพาคุณแม่คุณอริสา
ไปยื่นประกันตัวลูกชายโดยสารให้ปล่อยตัวชั่วคราววงเงินห้าแสนบาท
พอเสร็จปั๊บก็เปลี่ยนเป็นเสื้อสีเหลืองตัวนี้ฮะสวมหมวกนะฮะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
สภาพเขาก็เครียดแล้วฮะนะครับแล้วก็แขนซ้ายยังคงใส่เฝือกเพราะว่าแขนหักจากการถูกรุมทำร้าย
บาสเนี่ยบอกกับทีมข่าวนะฮะด้วยน้ำเสียงกับสีหน้าที่ค่อนข้างกังวลว่าจริงๆก็อยากจะขอบคุณแหละที่ที่ช่วยเหลือ
โดยเฉพาะหมอปลานะฮะแล้วก็ทนายภัยศาลที่ช่วยให้ตัวเองนั้นออกมาต่อสู้คดีก็ดีใจ
บาทบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับกลุ่มที่มาก่อเหตุและกลุ่มผู้เสียชีวิตเลย
แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุนี้มันมีปัญหากันจริงจากการที่เขาถูกจักรยานยนต์ตัดหน้ากัน
ที่กลุ่มผู้เสียชีวิตจะตามมาถึงหน้าบ้านนะและทุกอย่างก็เป็นไปตามคลิปยืนยัน
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่ที่ทำไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเขามาก็ต้องหกคนเนี่ย

ผมวางแผนไว้ว่าผมอยากสอบเข้าตำรวจแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะทำได้ไหม
การใช้ชีวิตมันต้องเป็นยังไงเพราะว่าต้องต่อสู้คดีกันด้วย
ฟังเสียงที่บาทให้สัมภาษณ์ไว้หน่อยนะฮะ
เขาขับรถมาตัดหน้าผมครับ
แล้วตอนแรกผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ก็คือว่าเราเป็นคนที่เก็บตัวทำมาหากิน

คือตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องมีอะไร
เขาบอกว่าปมชนวนที่ทำให้เขาโกรธต้องมาหาที่บ้าน
เพราะว่าเราไปให้ของลับแล้วมองหน้าเบิ้ลเครื่องใส่กัน
ข้อที่จริงเป็นยังไงคะ

เราได้ทำเหมือนที่เขากล่าวอ้างไหมคะ

หลังจากนี้บาทวางแผนชีวิตยังไงต่อ
ไปก็เห็นบอกว่าบาทเองก็อยากจะเรียนตำรวจด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ

มีอะไรอยากจะบอกกับฝั่งฝั่งคู่กรณีไหมครับ

ผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร

บาสเองก็จะอาจจะเป็นฝ่ายโดนก็ได้แบบนี้ถูกไหม

มันก็นี่แหละฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้
แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมคดีนี้หมอปลาต้องเข้าไปช่วย

หมอปลาเป็นมือปราบสัมภเวษีไม่ใช่เหรอ

เห็นทางครอบครัวของบาทเขาถูกกระทำไม่ได้มีพักมีพวกอะไร
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงคู่กรณีด้วยว่า
ทำไมสิ่งที่สัมภาษณ์กันกับสิ่งที่มันเห็นในคลิปมันย้อนแย้งกันจังเลย
ขั้นเทพมากนะแต่พฤติกรรมอะมัน ก็ไม่ทราบว่าสมองเขาเนี่ย ลืมง่ายเหรอ นะก็อยากให้คลิปมันปรากฏอย่าเอาน้ำลายฝั่งนั้นที่สัมภาษณ์อะ เชื่อไม่ได้เพราะคลิปหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องกลัวคือประเทศประเทศไทยมันมีกฎหมายคุ้มครองคนอยู่แล้วนะไม่กลัว ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่ต้องกลัว
เคสนี้ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดทั้งสิ้น
ถ้ามีใครเอาบัญชีแม่บัญชีแฟนบาส

ทั้งสองฝ่ายต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าสมัครใจทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนนะครับอีกมุมหนึ่งในข้อกฎหมายมันมีการตั้งข้อ
ล่ายาวเหมือนกันบอกว่าตัวของบาสเองใจ
น้องเนี่ยคือเหมือนหัวใจนักสู้เกินร้อย
นับถือครับนะฮะเมื่อถึงเวลาเราอาจจะเจอกันสู้อย่าถอยพี่เอาใจช่วย
เหมือนว่าเขาดูคลิปแล้วเขาบอกว่าก็นึกถึงเรื่องของคดีนายสมเกียจศรีจันทร์
ที่เป็นชายพิการขายขนมปังที่อยู่โชคชัยสี่นะฮะ
ที่ถูกโจรุมไปทำร้ายจนเสียชีวิตเขาเปรียบเทียบกับคดีนั้นคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันคล้ายกันแต่เหตุการณ์นี้บาทไม่ถึงกับตาย
แต่บาทเขาสู้เกือบตายนะฮะแต่ว่าคดีของพ่อค้าขายขนมปังเขาเสียชีวิตไงนะฮะ
สุดท้ายคดีนี้ตำรวจอย่าลืมอันนี้ทนายเขาพูดว่า
ตำรวจอย่าลืมดำเนินคดีกับพวกที่มารุมทำร้ายบาทด้วยนะ
เพราะทั้งสองฝ่ายถือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาส
หากไม่ดำเนินคดีตำรวจอาจถูกข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นะฮะทนายเขาย้ำว่าผมดูอยู่นะ
น้องคือยอดนักสู้เหมือนกันอะไรแบบนี้อันนี้หมายถึงบาสนะฮะ
ทีนี้ทนายเขาบอกกับทีมข่าวแบบนี้ว่า
เขาหยิบยกคดีของนายสมเกียจขึ้นมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์นี้เพราะอะไร
เพราะคดีของลุงสมเกียจชายพิการเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์และมีการเข้ามาในบ้านแล้วด้วยซ้ำ
และถูกกลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่องอยู่ที่บ้าน
เป็นการยั่วยุกันถึงต้องหยิบอาวุธออกไปป้องกันตัว
จึงมองว่าทั้งลุงสมเกียจกับในบาสเนี่ย
ต่างเป็นผู้ถูกกระทำก่อนถูกยั่วยุก่อน
ทำให้ต้องออกไปป้องกันตัวเหมือนกันทั้งสองคดี
แต่ต่างตรงที่ว่าบาทไม่ตาย สมเกียจตาย

แล้วดูแล้วเนี่ยบาร์ดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะออกไปหาเรื่อง
แต่ถูกข่มขู่นะฮะแล้วก็ต้องออกไปป้องกันตัวเอง

อีกทั้งพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
ก็ควรแจ้งก็หาดำเนินคดีกับฝั่งหกคนนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ฐานร่วมกันทะเลาะวิวาสหรือพยายามฆ่าได้ทันทีเหมือนกัน
เพราะว่าถือเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายไปแจ้งความ
ถ้าล่าช้าไม่ทำมีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการ
ปฏิบัติหน้าที่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ยังอยู่กับเรื่องของบาสนะฮะตอนนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ย
บางคนออกมาแล้วชูทงชูมือเลยบอกว่าอยู่ทีมบาส
ใช้คำนี้เลยบางคนนะฮะสักลายตั้งแต่ขายันแขนยันนี่ครึ่งคอเนี่ย
สักลายแล้วก็พูดผ่านออนไลน์ไปว่าใช้คำว่ากูในใจ
ถ้าเป็นเรานะแล้วเราเป็นเหมือนบาสกูก็แทง
ถ้ากูไม่แทง กูก็โดนแทงตายไปชมฮะ เป็นไงครับหกลุมหนึ่ง ไปอย่างเสือ ตายอย่างหมาไอ้สมควรตายได้จริงๆแน่ตายให้หมดไอ้
พอเขาออกไปก็ฟาดเขาฟาดเขาเขาป้องกันตัว
ไม้ทิ้งแล้วร้องขอชีวิตแบบนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะ ทำไมต้องนะจ๊ะเนี่ยไม่เข้า
ใจ ฮะให้ปลายเสียงให้มาดูความโหดน้อยลงหน่อย แต่ความเห็นของพี่ทั้งสองท่านเนี่ยโห
แต่นี่คือความเดือดนี่คือทัศนะที่ไม่เห็นด้วยกับหมู่มวลที่มาท้าบาสก่อนฮะและสุดท้ายเนี่ยเห็นด้วยกับบาสที่ก่อเหตุแบบนี้
น้องสาวของต้นสมเด็จต้นสมเด็จก็คือหนึ่งในสองที่เสียชีวิตน้องสาวนะบอกว่าขอให้ไม่ตายดีเข้าไปข้างในกูขอให้โดนกระทืบตาย
เหมือนที่มึงทำกับพี่กูแค่เขาปาดหน้ามึงถึงกับแทงสดเหลือเกิน
คำพูดคำนี้ลบไปแล้วจ้าลบไปแล้วแต่หมอปลาบอกว่านี่มันคือการขู่อาฆาตนะฮะ
ดังนั้นหมอปลาเลยบอกห่วงห่วงบาสห่วงบาสกับห่วงแม่ของบาส
อยู่ที่บ้านเดิมเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายจากพวกที่เขาแค้นแค้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ก็เลยเชิญ
เชิญบาสกับแม่เนี่ยมาอยู่บ้านหมอปลาก่อนเฮ้ยที่ไหนเมืองเพชรเหรอใช่
ให้เชิญมาที่เมืองเพชรชบุรีก่อนเอาแฟนเขาล่ะก็แล้วแต่แฟนเขา
ถ้าหากแฟนเขาอยากจะมาอยู่ด้วยบ้านหมอปลาใหญ่โตโออาก็มาได้เลย
อยู่เป็นการชั่วคราวสู้คดีกันไปก่อนได้

และทีมบาสคนระดับไหนมาจะเป็นทีมบาสได้ไม่ใช่เฉพาะพี่รอยสักนะฮะ
เชิญที่หน้าจอทีวี นี่ระดับสสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
มงคลกิจสุขสินธรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลบอกเห็นใจบาสมากค่ะ
หากไม่สู้ก็ตายคาที่แล้วบอกเอางี้บาสไปสู้คดีก่อน
หลุดคดีเมื่อไหร่พี่ชวนพี่เต้เหรอใช่พี่เต้ชวนเข้าพัก
แล้วชวนเข้าพักมาอยู่ข้างๆพี่เต้เลยเดี๋ยวมาข้างๆพี่เต้
แล้วเวลาเจอลุงตู่เมื่อไหร่ บาสลุยเลยนะอ้าวเฮ้ยพี่เต้ทำไมเป็นคน เงี้ย อืม ทำไมอะ
บาสมาอยู่ข้างๆพี่เต้และ เดินเฉียดลุงตู่เมื่อไหร่ อ๋อ
บาสจัดไปเหมือนที่จัดเมื่อสักครู่นี้ฟังพี่เต้ศูนย์
ถ้าพี่เป็นบาสอะ อาจจะตายหกนะฮะอาจจะตายหกนะครับ
เพราะว่าถ้าถ้าสู้แล้วเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายมันเอาคืนอยู่แล้วนะครับพวกนี้
มันเอาคืนอยู่แล้วถ้าน้องบาสหลุดคดีนี้มาได้นะครับ
มาเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคได้นะ
พี่ชอบมากคนอย่างน้องใจถึงนะฮะใจถึงดีสดดี
อย่างน้อยเนี่ยมาเดินตามพี่ในสภาเนี่ย มีใครมาหาเรื่องพี่เนี่ย
น้องก็ใส่ก่อนได้ พี่ชอบอะ สสในสภาใจ หมดทั้งนั้นนะครับ นะครับ
น้องมาเดินตามหลังพี่นะ ถ้าใครมาเบียดพี่น้องจัดการเลย
น้องจัดการเลยนะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์มา ส่งลูกน้องมา จัดการแทนพี่ได้เลย
โดยที่ไม่ต้องบอกพี่ เดี๋ยวพี่ไปประกันตัวให้ ยืมมือคุณทัศนัยกุมขมับให้ให้บาสก่อนบาส ใจเย็นนะ ถ้าบาสดูข่าวนี้อยู่ตั้ง สติให้ดีอย่าเพิ่งรีบเชื่อพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด เพราะคดีของบาสเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว และถ้าไม่เดินตามพี่เต้แล้วมีใครจัดเลยบาสจัดเลย คดี มันจะเยอะเข้าไปใหญ่ฮะ ยังไม่พอขยับต่อไปที่สส. เออเอางั้น เลยเหรอ เออเออเดี๋ยวคดีเพิ่ม ค่ะเออ เออ ฮะ
พรรคเพื่อไทยพี่วันบอกเอ้ยนี่ความเป็นจริงนะมันผิดทั้งคู่แหละไอ้ฝั่งนั้นมันหาเรื่องและฝั่งนี้ออกไปเอาเรื่องมันคือการสมัครใจทะเลาะวิวาท
แต่ที่สำคัญที่สุดคือไอ้คนต้นเรื่องที่พาแก๊งตัวเองมาเนี่ย
ไอ้คนต้นเรื่องมันคือใครต้องดำเนินคดีนี้ด้วย
และคนต้นเรื่องทุกวันนี้รู้สึกรู้ตัวหรือยัง
ว่าพาเพื่อนมาตายกับเหตุการณ์ครั้งนี้
จะต้องมีความผิดจะต้องมีบาปติดตัวไปตลอดชีวิตแน่นอน

ไอ้ต้นต้นเรื่องอะมึงอะพาเพื่อนไปตาย ตัวมึงก็ไม่ได้
เจ็บอะไรเลย มึงพาเพื่อนไปตาย เป็นตาบาปติดตัวมึงไปตลอดชีวิต

เศร้าสงสาร หกคนไปจะไปเอาเรื่องเขาแต่บอกจะไปเคลียร์ไปเคลียร์

พูดไม่ถูกภาษานักเลงภาษาวัยรุ่นภาษาจิโกเขา

ชาวบ้านธรรมดาดูก็รู้ว่าจะไปเอาเรื่อง

ผมลองเป็นเราเราท่านลองอยู่บ้านเนี่ย คนมาโวยวายหน้าบ้าน

คนเนี้ย แล้วมีการท้าทายกันอย่างเงี้ยโดน

ในมันก็กลัวดิมันมีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วย

คู่อยู่แล้ว แต่โทษจะหนักเบาสุดแท้แต่ดุลพินิจของ
สาร อ่าก็พูดถูก
เหมือนพี่วันก็เหมือนพี่เต้นะก็ผิดทั้งคู่อยู่แล้วกับเหตุการณ์ครั้ง

นะครับดังนั้นก็ต้องเดินหน้าสู้คดีต่อไปแม้

ตัวมาได้แต่คดียังมีอยู่ต้องสู้คดีฆ่า